พูดถึงแรงศรัทธาต่อไอ้ไข่แห่งวัดเจดีจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
โอ้โหแรงศรัทธาตอนนี้ข้ามจังหวัดเลย
คำว่าข้ามจังหวัดคือหลายวัดในหลายจังหวัดมีรูปปั้นของไอ้ไข่
พอมีคนก็ไปไง ใช่และที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
แรงศรัทธาของไอ้ไข่ที่วัดห้วยมงคลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เห็นไหมคะ
ที่เขาต่อแถวยาวอยู่น่ะยาวเป็นกิโลเลยนี่โค้งแบบนี้เลยค่ะ
ไปทำอะไรอะทำไมต้องต่อแถวยาวขนาดนี้ไปรอรับวัตถุมงคล
ไอ้ไข่ลอยองค์รุ่นแรกของวัดห้วยมงคล
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
เพราะว่าท่านเจ้าคุณไพโรธปะพัสโรเจ้าอาวาส
แจกให้กับมือของท่านเองแจกไปเลยสามหมื่นเหรียญ
เนื่องในโอกาสทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ หกสิบสี่ ปีค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าคนในพื้นที่อะไม่ยากมาเช้าเช้าก็ได้
แต่คนนอกพื้นที่ค่ะลงทุนขับรถมาจอดนอนค้างตั้งแต่ช่วงกลางคืนนะคะ
เพื่อที่จะรอรับวัตถุมงคลไอ้ไข่นอกจากนี้ชาวบ้านนะคะ
พอรับวัตถุมงคลเสร็จเรียบร้อยปุ๊บที่วัดแห่งนี้มีหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่
มากจริงดิฉันเคยไปนะคะหลายคนก็แวะไปกราบไหว้
เพื่อความเป็นสิริมงคลขอโชคขอลาบด้วย
แล้วก็บางคนเขาบอกว่าก็ต้องขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่แล้วค่ะ
หลายคนก็ได้มาเนี่ยนะคะส่วนรูปปั้นของไข่ที่วัดแห่งนี้นะคะ
ความสูงสามเมตร คนนอกจากรับวัตถุมงคลแล้ว อืม
ก็ไปรอไหว้ซ้ำอีกทีครับเต็มวัดไปหมดเลยเต็มวัดเลย
วันเสาร์ ค่ะ แล้วก็ไปขอกันด้วย นะฮะส่วนที่วัดสว่างอารมณ์
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะ
บรรดานักเสี่ยงโชคเองก็พากันไปไหว้ขอพรขอโชคลาภเช่นเดียวกัน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดกันก็แน่นวัดกันเป็นประจำแหละครับ
โดยเฉพาะรูปปั้นไอ้ไข่อย่างที่บอกไปเนอะว่าถึงแม้เป็นเด็กวัดเจดีใช่ไหม
แต่พอมีการอัญเชิญไปอยู่ที่วัดไหนคนก็เฮโลกันไป
อันนี้ก็ล่าสุดเนี่ยมีนักธุรกิจชาวสิงคโปร์เนี่ย
เขาเพิ่งนำไปถวายจำได้ใช่ไหมฮะยี่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
เพราะว่าเขามาไหว้ถึงนี่เนี่ยแล้วกลับไปถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของสิงคโปร์
จากเลขเด็ดจากกุมารน้องน้องก้าวจำได้ปะเออก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
มาขอเมืองไทยนกหนุนไปถูกสิงคโปร์เอออภินิหารเขาเนอะ
ขณะที่นักแสดงสาวคุณโบนัสนะฮะแล้วก็นักร้องหนุ่มคุณปาร์ค
พัทรพงศ์ก็แวะไปทำบุญเหมือนกันนะฮะก็ได้โชคลาภจากไอ้ไข่ไป
ทั้งก็มีการจุดประทัดเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะแล้วก็โชว์อ่า
หางประทัดให้กับชาวบ้านแล้วก็ทีมข่าวดูด้วยก็บอกว่าเออ
ได้ไปก็จะไปเสี่ยงโชคกันแหละครับนะคุณผู้ชมอยากรู้อะ
ประทัดมันระเบิดหมดทุกอันเขาก็หยิบขึ้นมาโชว์อะไรแบบนี้นะฮะ
ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลแล้วกันที่ไปแล้วเขาก็
ก็เขาก็ได้มาไม่เหมือนกันถูกไหมแต่ละ
แบบนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เขาไป ค่ะต่อเนื่องเลยนะคะปริมณฑลรอบๆกรุงเทพ
หานครก็มีรูปปั้นไอ้ไข่เหมือนกันที่นี่ค่ะคุณผู้ชมหนองเสือปฐุมธานีโอ้โหคนไปแน่นวัดเยอะมากคุณเห็นไหมนั่นน่ะ
นั่นแหละค่ะ เออที่เขาเปิดให้เช่าบูชานะคะ วัดบึงบาประภาส

รูปปั้นไอ้ไข่ตั้งแต่เช้าเชียวค่ะ
สองสามีภรรยาคุณไกรสอนกับคุณพิษดี
เดินทางมาจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานี

ได้รับเงินไปหนึ่งล้านบาท
งวดที่ผ่านมาถูกลอตเตอรี่

งวดต่อมาต้องได้โชคแบบนี้นะ

ไอ้ไข่ไปหลายที่ปฐุมธานีน่าจะหลายที่เพราะ
ที่นี่ก็มีไอ้ไข่เหมือนกันค่ะ

ครองสิบสามอำเภอลำลูกกาปฐุมธานี

และแถมจุดนี้มีคน

อายุห้าสิบสองปีมาจากนครสวรรค์บอกว่า
หลังจากที่มาขอโชคขอลาบ

แก้วอายุสามสิบเก้าปีเป็นเจ้าของบ่อปลา

หลังจากสมหวังตามคำขอ

ถวายที่วัดให้ร่มให้เย็นกันด้วย
คนนี้เขาขอเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนะ

อย่างที่รู้กันไอ้ไข่เนี่ยเมตตา

ไม่ใช่เรื่องของอะไรแค่ตัวเลขอย่างเดียวเนาะ

ยังไม่จบไอ้ไข่ไปต่อ

สาราจตุรมุกวัดบวกครกเหนือ

ชาวบ้านไปกราบไหว้รูปปั้นไอ้ไข่ค่ะ

แล้วก็ถวายวัดกลางเดือนที่ผ่านมา

ไปขอโชคขอลาบและถูก
ลอตเตอรี่แปดแปด

น้ำแดงรูปปั้นไก่ชน

ต้องออกมาแก้บน ใช่ค่ะ ทหารก็ว่ากันไป
ส่วนงวดนี้ชาวบ้านเขาก็บอกว่า

อยู่แถวทูบนี่แหละ